ทีนี้ค่ะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนะคะอายุก็เยอะแล้วอายุห้าสิบแปด
ทนไม่ไหวครับเพื่อนบ้านโอ้โหอายุรุ่นราวคราวลูก
ทำไมฮะ อ่า เมาแล้วมาหาเรื่องเป็นประจำ
ล่าสุดเนี่ยขู่ฆ่าเดินถือท่อแป๊บมาจะมาตีใส่
เขาทนไม่ไหวเอามีดแทงเลยค่ะจนเพื่อนบ้านรุ่นลูกเนี่ย

ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้า
ค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะมีรอยเลือดมีมีดตก
อยู่คนเจ็บชื่อว่านายสมศักดิ์บุภาวาสอายุสี่สิบ
ถูกมีดแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายสี่แผลอาการสาหัสเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพฉุกเฉินนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำ
ก่อนที่ตำรวจจะไปถึงนะคะนายสุธินระวังดีอายุห้าสิบ
คนนี้คือคนก่อเหตุค่ะหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
นี่นะคะเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริง
เขาเป็นคนเอามีดแทงนายสมศักดิ์เองทนไม่ไหว
นายสมศักดิ์เนี่ยดื่มเหล้าเมาชอบมาพูดจาระรานหาเรื่อง
เป็นแบบนี้ประจำหลายครั้งมากบ่อยมาก
ล่าสุดถึงขั้นมาหาเรื่องถึงบ้านมาขู่ฆ่าทั้งบ้าน
เขาเห็นว่านายสมศักดิ์เมาก็เลยอะไม่ถือสาอะไรไม่เป็นไร
พยายามจะหลบเลี่ยงไม่อยากมีปัญหาแล้วก็บอกนายสมศักดิ์ว่ากลับบ้านไปเถอะ
นี่คือคนเจ็บนะคะครับช่วงบ่ายก็จะเดินไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
ระหว่างเดินผ่านหน้าบ้านนายสมศักดิ์นายสมศักดิ์ตะโกนท้าทาย
แล้วถือท่อแป๊บยาวเป็นเมตรมาตีแขนนะคะไม่ใช่แค่ถือมาเฉย
เขาเลยบอกว่าเขาโมโหมากค่ะเอามีดทำครัวที่ติดมาด้วยแทงสวนไปเลย
นายสมศักดิ์ล้มลงกับพื้นที่ผ่านมาตัวผู้ก่อเหตุบอกว่า
ก็เคยถูกนายสมศักดิ์ตีหัวแตกถึงขึ้นถึงขึ้นโรงพักกันมาแล้วอะ
หลายรอบแล้วสุดท้ายนี้ทนไม่ไหวเลยแทงเลยอะค่ะ

จักแผลล่ะ บ่พูดแผลแผลเดียวมัน

มันมันแกล้งผมไม่ได้เมาผม

ส่วนคนเจ็บตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังอยู่โรงพยาบาลบุรีรำ
ตัวผู้ก่อเหตุถูกควบคุมตัวไว้ที่โรงพักนะคะสพเมืองบุรีรำนะคะ
ตำรวจไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีญาติมายื่นขอประกันตัวค่ะ
ดังนั้นถ้าไม่มีใครมายื่นขอประกันตัวก็จะต้องทำเรื่องส่งฝักขังศาลจังหวัดบุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ไปคุยกับนางน้อยบุภาวาสแม่ของนายสมศักดิ์คนเจ็บ
แม่บอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณบ่ายโมงแม่กำลังกินข้าวอยู่ที่บ้าน
นายสุธินเดินไปหาลูกชายที่นั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน
ไปด่าทอลูกชายก่อนนะคะแม่ของคนเจ็บบอกว่าผู้ก่อเหตุไปด่าก่อน
แล้วก็ไปคมครูวันนี้จะฆ่าให้ตายแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ต่อยกันหลังจากนั้นก็เอามีดจ้วงแทงลูกแม่หลายแผลเลย
แม่บอกแบบนี้ค่ะ
มาถึงเขาก็บอกว่ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง จะฆ่ามึงกูจะแทงมึงวันนี้ ทีนี้เขาก็ไอ้ตอนนี้เขาใช้แนะ
พี่กับน้องกันมึงทำกันทำไมยายก็ว่าอย่างนี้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
ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ส่วนผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่ค่ะผู้ใหญ่บุญทันแสงดี
บอกว่าที่ผ่านมาคู่นี้มีปัญหาทะเลาะกันบ่อยจริง
เพราะต่างคนต่างเมาส่วนใหญ่นายสมศักดิ์คนเจ็บ
จะเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนนะเวลามีงานอะไรต่างในหมู่บ้าน
นายสมศักดิ์เนี่ยเมาแล้วไปก่อกวนชาวบ้านเป็นประจำ
ชาวบ้านเขาเอือมระอากันหมดไม่มีใครอยากยุ่งด้วย
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คาดว่าผู้ก่อเหตุ
ทนไม่ไหวจริงที่ฝ่ายคนเจ็บมาหาเรื่องบ่อยค่ะ
ผู้เจ็บนะครับผู้เจ็บเคยทำร้ายผู้ต้องหามาครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วไปสถานีตำรวจ
แล้วเขาก็ตัดสินจำคุกสี่สิบห้าวันครับ

ใช่ครับ เคยทะเลาะกันมาก่อน
เวลากินเหล้านี่ต้องทะเลาะกัน ทุกทุกวันที่กินเหล้านะครับ
ตลอดคู่คู่กรณีเขาเนี่ย

แต่ปกติเขาก็กินเหล้าด้วยกันนั่นแหละ

แต่เมื่อวานก่อนไม่รู้จะเป็นอะไรกัน

เพราะว่าไอ้คนเจ็บเนี่ยเขาจะมากินเหล้านี่ที่บ้านทุกวัน
วันละประมาณสิบกว่าเที่ยว
เที่ยวละสิบกว่าบาทสิบห้าบาทสิบห้าบาทอย่างเงี้ย
ก็แบบที่ได้ยินข่าวว่า ชาวบ้านรู้ทุกคนว่า
คนเจ็บนี่จะเป็นนิสัยอันตภัณฑ์หน่อย

เมืองต้นนะคะตำรวจสพเมืองบุรีรำแจ้งข้อหา
ตัวผู้ต้องหาในข้อหาพยายามฆ่านะคะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดบุรีรำค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีใครไปประกันตัวนายสุธินคนนี้นะคะ ครับ